ที่สี่สองครับสี่สองขอรถรถน้ำด่วนเลยครับ

สะพานนะครับแท็กซี่ชนราวสะพาน
บาดเจ็บทั้งหมดสามรายนะครับ
นาตากมที่สี่สองครับด่วนขาเข้าชลบุรีนะครับ
แท็กซี่ชนราวสะพานนะครับ แก๊สไม่ดับเลย
เจ๊มีดอกเลย
โปรดติดตามตอนต่อไป